เรื่องของน้องเต่าออมสิน

คือผ่าตัดครั้งแรกวันที่หกมีนาคม
ผ่าตัดครั้งที่สอง สิบแปด มีนาคม
เพราะว่าลำไส้เขาผิดปกติเพราะมีแก๊สเยอะนะคะ

ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะทีมสัตวแพทย์นะคะ
แถลงข่าวทั้งน้ำตาเลยนะคะ
การจากไปของเจ้าเต่าออมสินตัวนี้นะคะ
หลังจากที่เตรียมนำออมสินกลับคืน
สู่ศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าสัตว์ทะเลในสัตหีบ
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้แล้วนะคะ
คือเป็นกำหนดการที่เขากำหนดไว้
ว่าจะนำออมสินนี่กลับบ้านหลังจากการผ่าตัด
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงเนี่ยนี่

จนกระทั่งบอกว่าขอออกนอกห้องก่อน
คือแถลงสองช่วงค่ะก็คือแถลงทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำภาควิชาอายุรศาสตร์
สัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
ก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาของความเสียใจได้นะคะ

ระหว่างทีมสัตวแพทย์กำลังร่วมกัน
แถลงการรักษาเต่าออมสินตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนค่ะ
โดยแพทย์ก็เปิดเผยว่าเต่าออมสินตายเมื่อเวลา สิบ
นาทีของเมื่อวานนี้หลังจากมีอาการซึมและทรุดลงอย่างกระทันหันตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาจากการตรวจทางเดินอาหารก็พบแก๊สเป็นปริมาณมาก
มีการบิดตัวของลำไส้ทำให้เกิดอาการอักเสบอย่างรุนแรง
ประกอบกับเกิดพิษในกระแสเลือด

ก็เกิดจากโลหะหนักไปปนในเลือด
ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของออมสิน
ไม่สามารถฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้
ก็คิดดูเหรียญที่ไปสะสมอยู่ในท้องของออมสิน
สำหรับการผ่าตัดครั้งที่สองนะคะ
ผ่านไปนะคะเต่าออมสินเขามีสัญญาณชีพที่อ่อนลง
ทำให้ต้องให้ออกซิเจนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก่อนที่จะตายในช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
ในกรณีของออมสินนี้ไม่มีทางเลือกเลย
ที่จะต้องทำการผ่าตัดนะคะ
ถ้าไม่ทำก็เสียชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ
เราก็ได้พยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว

ออมสินก็มีอาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ

ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์แทรกซ้อนขึ้นมานะคะ
ซึ่งเราก็ไม่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะ
กรณีของเตาออมสินเนี่ยนะคะ
ก็ควรจะเป็นสิ่งที่แสดงให้สังคมเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ
ว่าในการที่เราจะทำบุญ
หรือว่ารายการจะอธิษฐานอะไร
โดยการโยนเหรียญลงไปในบ่อที่มีสัตว์อยู่นะคะ
ก็สามารถที่จะทำให้ สัตว์เหล่านี้เนี่ยได้รับ
ความทุกข์ทรมานจากการที่กินเหรียญเข้าไปนะคะ

ทีมสัตวแพทย์เขาขอบคุณเต่าออมสินเลยนะ
บอกนี่แหละจะทำให้พฤติกรรมของคนไทย
ในการทำบุญในการสะดอกเคราะห์เปลี่ยนไป

ออมสินเหมือนเป็นญาติเลยนะเหมือนเป็นครูเลยนะ
เพราะว่าเต่าออมสินธรรมดานิสัยเต่าเขาจะไม่ไว้ใจคนง่าย

แต่ว่าทีมสัตวแพทย์ทำให้เต่าออมสินเขาไว้ใจ
ถึงขนาดกินผักกินอาหารในมือของทีมสัตวแพทย์ได้เลย

คุณหมอเขาเลยบอกว่าเขาผูกพันกันจริงนะครับ
สำหรับร่างของเต่าออมสินขณะนี้อยู่ระหว่างประสานไปทาง

โดยคาดว่าจะมีการนำเต่าออมสินไปสตาฟ
เพื่อเป็นกรณีศึกษาแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้
ภายในศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าทะเลสัตหีบต่อไป

ยินดีจะตรวจสุขภาพและเอ็กซาเรย์เต่าตัวอื่นด้วยนะ
ที่เหลือว่ามีอาการเจ็บป่วยในลักษณะเดียวกับเต่าออมสินหรือไม่นะครับ
ส่วนคนในโลกโซเชียลค่ะออกมาแสดงความเสียใจ
เพราะมีการแชร์ข่าวการตายของเต่าออมสิน
หลังจากที่กินเหรียญไปมากถึง เก้าร้อยสิบห้า เหรียญ

ขอให้กรณีของเต่าออมสินเป็นอุทาหรณ์ในการโยนเหรียญลงไปในบ่อ

และตระหนักว่าไม่ควรโยนเหรียญลงไปในบ่อ
อีกทั้งยังมีการวิพากษ์วิจารณ์การโยนเหรียญลงบ่อ

ไม่ใช่การทำบุญเสริมสิริมงคล
นำโชคลาภมาให้แก่ผู้โยน
แต่ว่าจะเป็นการทำร้ายสัตว์และเปลี่ยนบุญเป็นบาปมากกว่านะคะ
โดยคนในโลกโซเชียลต่างแนะนำนะคะ
บอกว่าหากอยากทำบุญควรหยอดเหรียญในตู้รับบริจาคจะดีกว่า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะได้เงินไปทำบุญ
ซื้ออาหารให้สัตว์แบบนี้ได้บุญแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการโพสต์เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะคะ

เช่นปลาช่อนอเมซอนอันนี้เขากินเหรียญได้นะ

ตภาพน้ำแล้วก็จราเข้
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะติดป้ายเตือนห้ามโยนเหรียญลงบ่อ
แต่ว่าก็ยังมีคนฝ่าฝืนโยนลงไปอีกนะคะ

เขาถึงขนาดต้องย้ายปลาใหญ่ไปอยู่บ่ออื่นเลยนะ
เพราะว่าปลาใหญ่มันกินเหรียญได้แล้วเอาปลาเล็กมาใส่แทน
สำหรับเต่าออมสินเป็นเต่าสายพันธุ์ตนุเพศเมียอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นเต่าที่กองทัพเรือได้รับจากชาวบ้านนะคะ
ซึ่งอยู่ในความดูแลของศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าทะเลสัตหีบ
ก่อนที่จะถูกส่งตัวมารับการรักษา
โดยทีมสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ